ประเพณีการแห่ช้างผ้าจะเริ่มตั้งขบวนตั้งแต่เช้า
เมื่อได้บอกผีบ้านผีเรือนแล้วจึงเดินไปยังสารเสื้อเมืองของหมู่บ้าน
เรียกว่าแห่ไปเกณฑ์ซึ่งหมายถึงการแห่ไปถวายหรือประเคน
และขอพรให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่คนในหมู่บ้าน
บางปีที่จัดงานใหญ่ก็จะมีการถวายช้างถึงสองตัว
ระหว่างทางเดินไปก็จะต้องมีการชนช้างกันเป็นสีสันของขบวนแห่
แล้วจึงไปจบขบวนแห่เมื่อเข้าสู่เขตวัด ถือว่าเป็นการถวายข้าวของตามประเพณี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน